ท่องเที่ยวจะไปชมเนี่ยคุณค่ะต้องแข็งแรงนะเพราะต้องปีนเขา แล้วก็ต้องไต่บันไดขึ้นไปอย่างสูงชันสลับไปสลับมาแบบเนี้ย แข็งแรงนะต้องมีกายพร้อมใจพร้อมก่อน พอขึ้นไปคุณจะได้ชมความสวยงามและความอัศจรรย์ของหินภูเขาที่มีลักษณะคล้ายๆกับเกล็ดงูแล้วก็หินคลอืม เออ โอ้้ายเศียรพญานาค โอ้โฮ แต่ถ้าจะไปคุณต้องเตรียมร่างกายให้ดีนะ ดู จากทางขึ้นแล้วเนี่ย โอ้โ ฮฟิต หน่อยนะ เออถูก นะต้องพร้อมจริงๆนะคะแล้ว
มีวิวมีจุดให้เราได้เห็นความสวยงามมากถึงเก้าจุด โอ้ช่องนี้ ผมผมไปไม่ได้จริง ช่องนี้เล็กนะคุณขึ้นคุณขึ้นไม่ได้ตั้งแต่ร้อยเมตรแรกเลย คุณจะหอบแฮกๆอยู่ข้างล่าง คนบอกว่าปวดปวดเข่าปวดอะไรอยู่ด้วย โอ้ยคุณชนะ คุณต้องฟิตฟิตให้พร้อมกว่านี้นะแต่ถ้าใครได้ขึ้นไปแล้วคุณจะเห็นวิวธรรมชาติสวยงามแบบนี้เรียกว่าขึ้นไปแล้วหายเหนื่อยเลยนะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยว
กำเนิดหรือเป็นแหล่งรวมพญานาคถ้าขึ้นไปนะคุณไปขอพรเถอะคุณจะได้รับสิ่งที่เป็นสิริมงคล ว่ากันว่าภูเขาเขาภูลังกาแห่งนี้เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเป็นเมืองลับแล

เราเผลอพลาดไปเนี่ยนะคะ บอกราคาการเข้าชมนิดนึง ถ้าเป็นคนไทย ยี่สิบ บาท ชาวต่างชาติ Hello Welcome to Thailand ห้าสิบ บาทนะคะ สามารถมาชมได้ตลอดไม่ต้องมีการจองล่วงหน้า ค่ะ เออ ลิฟต์ไม่มี มันต้องค่อยๆเดินขึ้นไปเองด้วยพละ ครับ เป็นไง อืม อยาก ขึ้นไปเลยอะ มีลิฟต์ไหม ไม่มี